คุณผู้ชมคะพาไปดูภาพภาพหนึ่ง
ที่ถูกวิภาควิจารณ์ในโซเชียลเยอะมาก
กับภาพที่มีชื่อว่าวันหยุดของพวกเรา

ไม่แปลกหรอกค่ะเห็นหน้าค่าตากันก็รู้ว่าเป็นอาชีพอะไร
คือสวมจีวรค่ะแต่เป็นกลุ่มพระสงฆ์นะคะนั่งล่องแพร่
แล้วก็เช็คอินช่วงประมาณสักก่อนเที่ยงนิดนึงค่ะ
แล้วก็เนี่ยวันหยุดมันก็จะต้องชิลกันหน่อย

แต่ท่านดูนั่งสงบเสงี่ยมเรียบร้อยผิดปกติ
ถ้าใครตามเพจนี้อยู่ก็จะรู้ว่าเขาจะเอาเหมือนภาพพระสงฆ์ที่ดูแล้ว
มันมันไม่เป็นพระสงฆ์ปกติอะดูแล้วเอ๊ะผิดวินัยหรือเปล่า

ทำให้หลายคนรู้สึกว่าเอ๊ะพระสงฆ์สี่รูปที่นั่งอยู่บนแพร่
อาหารเต็มโต๊ะและโพสต์ท่าอ่อนช้อยนี้คือยังไงกันนะมีการเช็คอินสถานที่ให้เสร็จสับและบอกว่า
วันหยุดของพวกเรา เออ เอาแม่เช็คอินมาให้ขนาดนี้ กรุ๊ปช็อตล่องแพฉันเพล
เราก็ส่งนักข่าวลงไปตรวจสอบสิคะไปเลยที่ท่าแพรดังกล่าวนี่แหละค่ะ
ก็พบเจ้าของแพร่ถามเลยว่าเป็นยังไงอะไรเกิดยังไงขึ้นเขาบอกวันอาทิตย์ที่ผ่านมาช่วงก่อนเที่ยงค่ะ
มีลูกค้าและพระสงฆ์เดินทางมาที่บริเวณแพร่ของของเธอเนี่ยนะแล้วลูกค้าของเขาเนี่ย
และลูกค้าก็ได้สั่งอาหารถวายเพลงพระสงฆ์ทั้งสี่รูปคือพระไม่ได้มาแค่กลุ่มพระนะ
มีลูกค้าที่เป็นคาราวาสมาด้วยคาราวาสนี่แหละสั่งอาหารถวายเพลงพระสงฆ์ทั้งสี่รูป
แล้วก็ล่องแพร่ไปบริเวณกลางน้ำตัวเขื่อนลำปาว เธอก็เขาก็บริการลูกค้าตามปกติอย่างที่ลูกค้าต้องการนะคะ
ส่วนการที่พระสงฆ์จะไปถ่ายรูปโพสต์แบบไหนถ่ายรูปอะไรนั่นก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของพระแต่ละรูปเอง
เพราะว่าถ้าหากลากแพร่ออกจากฝั่งแล้วเขาก็ไม่รู้แล้วว่าใครจะไปทำอะไรบ้าง อืม
ล่าสุดทีมข่าวสอบถามไปที่สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดกาลสินนะคะ
เพราะว่าแพ้ที่ว่าเนี่ยมันคือแพ้ที่บริเวณสะพานเทพสุดาในอำเภอสหัสขันธ์ค่ะ
ซึ่งตรวจสอบแล้วเขาบอกว่าพระสงฆ์ที่อยู่ในรูปเนี่ยไม่ใช่พระในจังหวัดกาลสิน
ก็เลยมีการนำเรื่องและภาพถ่ายนี้ไปให้เจ้าคณะจังหวัดกาลสินตรวจสอบแล้ว
ว่าการถ่ายภาพการโพสต์ภาพแบบนี้มันผิดวินัยส่งไหม